ไปดูเรื่องราวของการสารพระพุทธรูป
เออคุณงงไหมอะไรคือสารพระพุทธรูป

แต่เนี่ยพระพุทธรูปที่เราเห็นเนี่ยนะคะ
มาจากการสารต้นกุกหรือต้นไหลค่ะ

เฮ้ยสวยงามมากเลยทำได้ยังไงไปดูกันเลยค่ะ

ถูกเราเห็นงานหัฐกรรมจักษานเนี่ย
เป็นกระเป๋าเป็นของใช้ถูกไหม

เป็นพระพุทธรูปที่สารด้วยต้นไหลหรือต้นกกนะคะ

เป็นงานพุทธศิลป์ที่เกิดขึ้นจากฝีมือของกลุ่มชาวบ้านชุมชนดงน้อยอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ชาวบ้านบอกว่านี่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะ
ที่เอามาต่อยอดจนกลายเป็น
เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ก็ได้นะคะ
ได้รับความสนใจจากทั้งชาวพุทธ
หรือคนที่ชื่นชอบในงานหัตถกรรมเป็นอย่างมากค่ะ
ไปถามนายสุรพงศ์เพิ่งจันดานะคะ
เป็นประธานกลุ่มแปลงใหญ่ร่วมใจพัก

จะใช้ต้นไหลหรือต้นกกราชินีค่ะ

ตามความเชื่อของคนอีสานเลยนะว่า
เส้นไหลก็คือเงินไหลกองทองไหลมา
มันมีความเป็นสิริมงคลอยู่ในตัว

มีต้นไหลปลูกเอาไว้อยู่จำนวนมาก

แปรรูปสร้างรายได้

ส่วนขั้นตอนการสารพระไหลเนี่ยจะเริ่มจากการ

แกะโฟมให้เป็นรูปองค์พระแบบนี้

แล้วก็ตากสนิทและตากแดดจนแห้งแล้วเนี่ยนะ

ไปเหมือนคล้ายเป็นโมเนอะเป็นแบบอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ
แล้วก็ใช้เข็มหมุดปักยึดเอาไว้
แล้วก็ถักไปเรื่อยนะคะจนกระทั่งเสร็จสิ้น
ช่วงไหนที่เป็นส่วนเว้าส่วนโค้งก็รัดให้แน่นหน่อยดึงให้แน่นหน่อยแบบนั้นเป็นต้น
ส่วนขนาดขององค์พระก็มีให้เลือกสองขนาดนะคะ
ก็คือขนาดเล็กนี่แหละกับขนาดใหญ่ส่วนราคาก็คือตามขนาด
เริ่มตั้งแต่หกร้อยบาทขึ้นไป องค์เล็กใช้เวลาถักสี่วันนะคะ
องค์เล็กเนี่ยใช้เวลาตั้งสี่วันนะ สี่วันนะคะ งานฝีมือนะส่วนองค์ใหญ่ใช้เวลาเป็นเดือนน้องใบตอง ใหญ่อะ
อย่างพระพุทธรูปปางนาคปรกองค์ใหญ่เนี่ยทำคนเดียวก็ไม่ได้แหละ
ต้องช่วยกันชาวบ้านร่วมด้วยช่วยกัน โอ้ทำคนเดียวมือหงิกเลย มันก็ต้องใช้ใช้แรงด้วยในการดึงในการยึดนะคะ
เนี่ยค่ะถึงบอกว่ามันเป็นงานฝีมือเป็นงานหัฐกรรมท้องถิ่นที่ น่าสนใจทีเดียวนะคะ
เป็นในลักษณะของของชิ้นของสิ่งของฝากก็ได้เป็นของโชว์ของประดับตกแต่งก็ได้นะคะ
แล้วก็เป็นผลงานของชาวบ้านด้วยมีโอกาสไปอุดหนุนกันนะคะ
งานฝีมือเนาะคุณชนะเขาก็ถนัดสารนะสารสัมพันธ์
ใช่ก็อยากจะสารสัมพันธ์ที่ดีกับใครเอาไว้อย่าได้มีแต่คนรักคนชอบเรา
คนรักก็มีดีกว่าคนที่เราเขาไม่ชอบเราอยู่แล้ว
รักมีเป็นร้อยคุณ ล้านกว่า คนเกลียดนะ พูดทำไมก็ไม่รู้